จับตาเลือกตั้งสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย
การเมืองทำให้เราเหนื่อยพอแล้ว
กีฬามันต้องไม่เหนื่อยครับ ลูกหนังไทยเดินหน้า ต้องมีการพัฒนารูปแบบการทำงาน ใหม่หมดครับ หรือหยุดอยู่กับที่ คนที่ฟ้องเนี่ยจะเห็นได้ว่าเจต
เขาเขาไม่มีสิทธิ์เพราะทำผิดข้อบังคับ ใครจะเป็นผู้ขับเคลื่อนวงการฟุตบอลไทย
ติดตามได้ในทุกช่วงข่าวทางไทยรัฐทีวี